ก็ไม่ได้สาดน้ำแต่ยังมีการรดน้ำกันอยู่
อยากจะได้ขันสักคนละใบไหมล่ะ

ใครไม่แจกเอ๋แจกครับ
อ๋อคุณเอ๋ปารินาไกล คุปค่ะ ใช่ครับคุณเอ๋ปารีนานะฮะ
ใส่เสื้อประวิทย์นะครับ
แล้วลงพื้นที่เอาขันบิ๊กป้อมหรือลุงป้อมไปแจกชาวบ้าน
บอกว่าเป็นของขวัญวันสงกรานครับคุณผู้ชมครับ

นางสาวปารินาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะครับ

เป็นภาพที่คุณเอ๋เนี่ยสวมใส่เสื้อยืดนะฮะ
สีน้ำเงินเข้มสกรีนชื่อประวิตรพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะ
อุ้มขัน หนึ่งพัน ใบที่พลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
สั่งผลิตขึ้นมาเอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชน
ในพื้นที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ

โดยใต้โพสต์เนี่ยคุณเอ๋ระบุข้อความบอกว่า
เพิ่งจอดรถแค่เห็นปารีนามากับขันน้ำ
พี่น้องที่เคารพและน่ารักทุกท่านก็เดินมาเอาขันน้ำลุงกันแล้วค่ะ
โดยระหว่างที่แจกขันบิ๊กป้อมนะครับ
คุณเอ๋ก็บอกกับชาวบ้านบอกว่า
ขันเล่นน้ำไม่ได้แต่ทำอย่างอื่นได้นะจ๊ะ

คุณผู้ชมครับสำหรับขันของบิ๊กป้อม
ใบนี้เป็นประเด็นร้อนมาก่อนหน้านี้ครับ

มอบขันน้ำพลาสติกสีเขียวน้ำเงินม่วง

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

และสุขสรรค์วันสงกรานปีใหม่ไทยที่เตรียม
ไว้ประมาณ สองแสน ใบนะฮะจะให้สสเขตเนี่ยเอาไปแจกกับประชาชนในพื้นที่ให้เป็นที่ระลึกโดยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แบบเหน็บเหน็บแนมแนมอะไรแบบนี้นะตามภาษาการเมืองแหละ
เคียงกับการแจกขันของอดีตนายก
ที่พลเอกประยุจันทร์โอชาเนี่ย
เคยให้สัมภาษณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บอกว่า
คนเจตนาดีเขาไม่แจกขันกัน
ฝั่งซ้ายคือขันสีแดงที่

นะครับแล้วก็พอมาปีนี้พลเอกประวิทย์ก็มาทำขันแจกเหมือนกัน
ชาวเน็ตเขาก็ถามกันเยอะห้ามเล่นน้ำสงกราน
กลัวโควิดกันแต่ก็แจกขันก็ไม่รู้จะยังไงเนอะ
What แจกเพื่ออะไรนะคะ